ปีใหม่นี้เขาบอกหลายๆคนที่ไม่ได้ไปไหนก็ จะเข้าวัดไหว้พระไหว้เจ้ากันอย่างเงี้ยหลายๆคนก็เลยบอกเฮ้ยปีนี้เขาบอกว่าให้ไหว้พระยืนอะ พระที่เป็น พระยืนอะพระยืน
เราคิดออกไหมว่าที่ไหนก็เป็นพระยืนกันบ้าง

วัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามวัดโพอะ

คือเขาบอกปีนี้บางคนแบบให้พระยืมเหมือนแบบเป็นการตั้งหลักได้

เราจะครบสองร้อยสี่สิบปีกรุงรัตนโกศิลป์
ก็คือหกสิบคูณสี่ก็คือสี่รอบของของบ้านเมืองเรา
ให้ไปแบบว่าไปไหว้พระยืนเนี่ยจะได้ชีวิตจะได้ตั้งหลักได้

หนึ่งถ้าสมมุติคุณจะไปไหว้พระยืนเนี่ย

หรือวัดพระเชตุพลวิมงมังคาราราม
ราชวรมหาวิหารเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเขาประดิษฐานพระพุทธโลกนาฏ

องค์อนันตยานสัพพยันพยัญยู

หรือเรียกกันว่าพระพุทธโลกนาฏ

ที่ยืนประดิษฐานมีรูปไหมเอ่ย
นะครับอยู่ในพระวิหารทิศตะวันออก
หรือบริเวณด้านหน้าของพระอุโบสถนั่นเอง

อันนี้ก็คือวัดโพนั่นแหละนะฮะ
หรือเราจะไปอีกหนึ่งวัด
ซึ่งอันนี้ก็เป็นพระยังยืนเหมือนกัน
เป็นพระยืนคือพระพุทธรูปปางห้ามญาตินะ
อยู่ภายในวิหารเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายของพระอุโบสถ
นั่นคือวัดราชโอรสนะฮะ
วัดราชโอรสสารามราชวรวิหารเนี่ย
ประดิษฐานพุทธรูปปางห้ามญาติเอาไว้อยู่ตรงนี้นะครับ

ซึ่งหลายคนก็จะชอบไปกัน

ความสูงเนี่ยห้าวาหนึ่งศอกเลยนะสิบนิ้ว
ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารวัดคือวัดสะเกด

เขาบอกให้ไปไหว้ที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
พระอัฏฐารสศรีสุคตทศพลยานบพิษนะฮะ
อีกหนึ่งองค์ที่คนนิยมไปไหว้กันเป็นพระยืนเนี่ย
ก็คือพระศรีอริยเมตรัย
หรือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเขาว่าอย่างนั้นนะฮะอยู่ที่วัดอิน
อินใช่ไหม วัดอินที่คุณพูดเนี่ยหลายคนก็จะไปไหว้กันตรงเนี้ย
เขาบอกให้ไปหาพระยืนไหว้เนี่ยนะครับหรือเขาเรียกกันว่าหลวงพ่อโต

เป็นพระพุทธรูปเนี่ยปางอุ้มบาทยืนองค์ใหญ่อยู่กลางแจ้งเลยแหละฮะ

จริงแล้วสมเด็จโตเป็นคนเป็นคนเริ่มที่สร้างสมเด็จพระอาจารย์โต
เป็นคนเป็นเป็นเริ่มที่สร้างขึ้นมา

ใช่วัดอินนี่อายุแบบเป็นร้อยปีเลย
บ่อน้ำมนต์อะไรบ่อน้ำมนต์ที่เขาแบบมีสูตร

ใช่ไหมรัชกาลที่สี่ใช่ใช่ป่ะ
แล้วก็จะมีบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านใน
หลายคนบางทีก็เข้าไปมีแบบโซนด้านใน
บางคนก็ไปนั่งสมาธิบางคนก็ไปรองน้ำมนต์อืม
แบบใช้ในพระราชพิธีต่างเนี่ยค่ะ

ให้ไปไหว้พระยืนเนี่ยให้ไปที่นครปฐม

อยู่เนี่ยวันนั้นที่เห็นป้ายติดเป็นราชการที่สี่เหรอ
เป็นพระรามหลวงชั้นตรีชนิด
สามัญในเขตพระนครศรีอยุธยาเป็นวัดที่สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัย
รัตนโกศิลป์เลยนะ เดิมเรียกว่าวัดบางขุนพรหมนอก
ต่อมาชาวลาวที่อาศัยบริเวณใกล้เคียงกับวัดนามว่าเจ้าอิน ผู้เป็นน้าชายของเจ้าน้อยเขียวค่อม
พระสนมเอก อ๋อโอเค อืมอืมอืม
หลายคนเนี่ยที่นครปฐมก็ไปวัดพระปฐมเจดีราชวรมหาวิหารเนี่ยนะฮะ
ที่นครปฐมเนี่ยจะประดิษฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ
ศรีอินทาทิตธรรมโมภาสมหาวัชิราวุธราชบูชนิชบพิษเนี่ยนะครับ
พระร่วงโรจนฤทธิ์เองนี่องค์นี้เลย นะครับ
เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติศิลปะสุโขทัย

คนไปขอพรเยอะเดินขึ้นบันไดปุ๊บอะค่ะจากตรงตรงตรงที่จอดรถฝั่งนึงเนี่ย
เดินขึ้นไปถึงก็จะเจอเลยวันนั้นตลาดสดพาไปไหว้อยู่
แล้วก็มีชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเวลาไหว้เขาไหว้ไข่แต่เป็นไข่สีแดงแล้วนะพี่
คือเหมือนใส่สีไปแล้วเปลือกไข่ข้างนอกจะเป็นสีแดง
ไหว้แบบสักการะด้วยแบบขอพรด้วยไข่สีแดงอืมนะฮะ
อันนี้ก็คือเขาบอกว่าตามดวงจริงแล้วเนี่ย
ถ้าสมมุติใครที่ฟังว่าจะต้องไปไหว้พระยืนเนี่ย
ให้ไปไหว้ที่ไหนนี่เราก็พยายามสรุปกันมาให้สี่ห้าวัดนะฮะ
อย่างที่บอกกันว่าลองไปหากันดูว่า พระที่ยืน
ส่วนใหญ่จะบอกบางปีจะให้ไปไหว้พระนอน

เขาบอกปีนี้ให้ไปหาพระยืนที่ไหว้
เราก็สรุปกันมาให้ห้าวัดนะ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ